ที่เมืองคอนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ที่บริเวณด้านหน้าลิฟต์ของโรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชที่มีการจับภาพ
ช่วงวินาทีที่มีการพาตัวเสียแป้งหลบหนี

บิ๊กกับปอยมาสอบสวนตั้งแต่เช้าค่ะ

แล้วก็เชิญตัวเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดี

หรือว่าปอยสองในแปดผู้ต้องหาแปดผู้ต้องหานี้หนึ่งในนั้นคือเสียแป้งด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นสองในแปดผู้ต้องหาที่พาเสียแป้งหลบหนีค่ะ
โดยพามาสอบปากคำจากนั้นพอสอบปากคำที่โรงพักแล้วเสร็จ
ก็มีการพาตัวทั้งคู่ไปชี้จุดต่างค่ะ
ในโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทั้งในคืนแรกคือวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่มีการเตรียมวางแผนหลบหนีแต่ไม่สำเร็จ
จนกระทั่งคืนที่สองที่มีการลงมือก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมสุดท้ายก่อเหตุสำเร็จนะคะ

โดยผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ค่ะ ได้มีการชี้จุดที่บริเวณลานจอดรถด้านหลังโรงพยาบาล
เป็นจุดที่มีการนัดเจอกันที่มีการวางแผนตระเตรียมกันมีกระเป๋าสีดำคุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพข่าวก่อนนะ
นี่มีกระเป๋าสีดำที่ภายในมีอาวุธปืนหนึ่งกระบอกอุปกรณ์ครีมตัดโซ่กุญแจผี
แล้วก็ซิมใส่โทรศัพท์มือถือ ขึ้นไปส่งให้กับเสี่ยแป้งบนเตียงผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ก่อนที่เสียแป้งเนี่ยจะเป็นคนแบบลงมือสะเดาะกุญแจแล้วหลบหนีออกมา
จากนั้นค่ะตำรวจก็มีการคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ขึ้นไปชี้จุดที่บริเวณเตียงผู้ป่วย
เป็นเตียงที่เสียแป้งนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยจังหวะนั้นเนี่ยนายบิ๊กได้เดินปะปนกับญาติคนป่วยคนอื่นเพื่อดูลาดลาวก่อนจะวางแผนหลบหนี
นี่คือพฤติกรรมในการก่อเหตุของนายบิ๊กในวันก่อเหตุก็พาชี้จุด
ส่วนรถคันนี้ก็เป็นรถที่ใช้ในการก่อเหตุเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนอีกจุดเนี่ยนะคะคือเป็นจุดที่นายปอยขึ้นไปนอนรอ
โดยทำเป็นนอนรอปะปนกับญาติผู้ป่วยที่อายุรกรรมหกค่ะ
จากนั้นเมื่อเสียแป้งสะดอกกุญแจเรียบร้อยเสร็จแล้ว
คือเหมือนกับเสียแป้งออกมาได้เปลี่ยนชุดใหม่เป็นชุดสีดำ
แล้วก็เดินไปเตะก้นนายปอยไปเหมือนกับเตะก้นเพื่อปลุกนายปอยให้ตื่น
จังหวะที่มีการนอนปะปนกับญาติอยู่
จากนั้นก็ไปขึ้นลิฟต์ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จังหวะนี้เสียแป้งคือคนชุดดำเดินออกมาจากลิฟต์วงจรปิดจับภาพได้
ก่อนที่จะมีการเดินนำหน้าแล้วก็ลงไปใต้ตึกแล้วก็ไปที่ลานจอดรถ
แล้วก็ซิ่งรถกระบะอีซูซูสีขาวที่เมื่อสักครู่นี้ชี้จุดไปนะคะ
คือเหมือนกับกระบะสีขาวก็มาจอดรออยู่ก่อนที่จะพากันหลบหนีไป
มาจอดรอที่ลานหลังโรงพยาบาลนะคะก่อนที่ขบวนรถยนต์ทั้งสามคันจะขับออกจากโรงพยาบาลไปตามถนนราชดำเนิน
มุ่งหน้าผ่านสี่แยกหัวถนนศาลามีชัยแล้วก็ขับไปที่บริเวณสี่แยกหัวถนนประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรค่ะ
จากนั้นเสียแป้งสั่งให้ทุกคนจอดรถแล้วลงมาจากรถกระบะลงมาจากรถยนต์รถเก๋งสีดำไปนั่งรถกระบะอีซูซุสีขาวแทน
ซึ่งกระบะอีซูซูสีขาวคันนี้มีนายปอยนั่งอยู่ด้านหลังนะคะ
ก่อนที่ทั้งหมดจะมีการขับรถหลบหนีไปที่จังหวัดพัทลุงแล้วแยกย้ายกันหลบหนี
ฟังเพิ่มเติมจากนายจิรวุฒิเนี่ยค่ะ

บางบางก็ เราอยากจะขอความเป็นธรรมยังไงบ้าง ให้กับตัวเอง เพราะตอนนี้คือสังคม สังคมแบบเชื่อว่าเราเป็นคนช่วยวางแผนอะไรเงี้ย ยืนยันว่าไม่ ไม่ไม่ได้วางแผน ไม่ได้วางแผนเลยมา

คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ตำรวจได้มีการพาไปชี้จุดที่เหมือนกับเป็นที่พักรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงพยาบาลมหาราชไปสักประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะคะ
ซึ่งกลุ่มผู้ต้องหาเองเนี่ยได้มาเปิดห้องพักที่บริเวณตัวรีสอร์ทแห่งนี้สามห้องด้วยกัน
เพื่อเตรียมวางแผนช่วยเหลือเสียแป้งในการหลบหนีในวันก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการอนุมัติหมายจับนายสุทธิวัฒน์หรือว่านายหนอน
คนที่เขาขับรถเก๋งสีดำมาจอดรอที่ด้านหลังโรงพยาบาลในตอนแรกที่พาเสียแป้งออกจากโรงพยาบาล
ซึ่งมีการแจ้งอนุมัติออกหมายจับเพิ่มเติมนะคะรวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นตอนนี้แปดคนด้วยกันแปดผู้ต้องหาในคดีนี้รวมเสียแป้งด้วย
ซึ่งหลังจากที่มีการสอบประคำนายบิ๊กแล้วก็นายปอยก็ทราบว่าเสียแป้งขณะนี้ค่ะ
เหมือนกับกำลังหลบหนีอยู่พื้นที่ของภูเขาที่เป็นรอยต่อกับจังหวัดพัทลุงโดยตำรวจก็พยายามที่จะกดดันติดตามเพื่อตามล่าตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอีกหนึ่งคนเนี่ยที่คือตำรวจบอกว่ามีการออกหมายจับเพิ่มเติมไปเป็นตัวละครที่เพิ่มมาเมื่อวานคือในหนอนเดี๋ยวจะต้อง ตามกันต่อว่าตกลงยังไงแล้วคำถามคือเสี่ยแป้งอยู่ไหนยังอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าด้วย อืม